มาต่อกันที่โครงการเก้าคนละเก้าโอ้โหฮือฮามาก
จากปีที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่า
โครงการเก้าคนละ เก้าจากโครงการนี้เนี่ย อืม
พี่ตูนได้กลับไปที่โรงพยาบาลบางสะพานอีกครั้งนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางทีมงานเนี่ยกลับไปเยี่ยมชมโครงการ
หลังจากที่ได้มอบเงินนะคะให้การช่วยเหลือทางโรงพยาบาลบางสะพานไปแล้ว
เพื่อติดตามการปรับปรุงบรรยากาศโดยรอบของโรงพยาบาล
รวมไปถึงความคืบหน้าในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อให้ชาวบางสะพานได้ยกระดับคุณภาพชีวิตในการดูแลสุขภาพ
และได้ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ดีขึ้น
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐได้สอบถามไปทางทีมงานโครงการเก้าคนละเก้า
ก็บอกว่าขณะนี้ทางโรงพยาบาลกำลังทยอยปรับปรุงสภาพแวดล้อม
และการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง
โดยมีการยกพื้นโรงพยาบาลให้สูงขึ้น
หลังจากที่เจอปัญหาน้ำท่วมเมื่อช่วงต้นปี
รวมถึงขยายการพัฒนาไปยังชุมชนให้กับโรงพยาบาลบางสะพานน้อย

ทั้งนี้นะคะยังได้จัดสรรงบประมาณ

อีกจำนวนมากค่ะซึ่งทางทีมงานบอกต่อนะคะว่า
เท่าที่ได้พูดคุยกับผู้ที่มาใช้บริการทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความสุข
ที่ได้รับการรักษาที่มีมาตรฐานมากขึ้นเช่นเดียวกับตูนบอดี้แลมที่เผยความรู้สึกให้ทีมงานได้ฟัง
ว่าตัวเขาอิ่มเอมใจจนไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกอย่างไรมีเพียงน้ำตาปริ่มๆที่เกิดจากความสุข
ที่เห็นผลลัพธ์จากโครงการเก้าคนละเก้าครั้งนี้ ซึ่งสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นตูนบอดี้สแลมและทีมงานเก้าคนละเก้า
ก็ฝากขอบคุณประชาชนชาวไทยทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจมาโดยตลอดนะคะ จากปีที่ผ่านมา
คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วล่ะว่าโครงการนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนจากผู้ชายตัวเล็กคนเดียวนะคะ
ออกวิ่ง ตลอดระยะเวลาสิบวัน รวบรวมเงินบริจาคได้ทะลุถึงเจ็ดสิบล้านบาทตลอดระยะเวลาสิบวัน ค่ะคุณ
สำหรับโครงการนี้แล้วก็นำเงินนี้ไปมอบให้กับโรงพยาบาลบางสะพานที่ขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์
แล้วเมื่อช่วงต้นปีโรงพยาบาลนี้ก็ถูกน้ำท่วมเพราะซ้ำกรรมซัดจริงนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลได้รับการช่วยเหลือจากโครงการนี้แล้วก็ถือว่า ใช่ค่ะ
ชื่นใจแล้วก็อิ่มเอมใจแทนพี่ตูนแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ นอกจากความช่วยเหลือค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้คือความพยายามของพี่ตูนนั่นเองนะคะ
ก่อนที่จะวิ่งค่ะมีการไปออกกำลังกายเตรียมตัวอย่างดีนะคะก็เราเห็นความพยายามนี้เราก็อยากจะเอาเป็นตัวอย่างบ้างอะเนาะ
อย่างคุณก้อยรัชวินเองก็ต้องไปฟิตร่างกายไม่งั้นวิ่งตามพี่ตูนไม่ทันจริงๆนะเพราะเขาฟิตมากออกกำลังกายหนักมากพี่ตูนบอดี้สแลมของเรา